สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะแจ๊กกะลีนมาอยู่ที่หน้าบ้านของ เขาเรียกบอกว่าเป็นเจ้าพ่อวงการตลกค่ะอุ้ย
แยงตามากค่ะคุณผู้ชม บ้านของอาเป็ดเชิญยิ้ม
ค่ะ ชมต้องบอกว่าบ้านอาเป็ดเนี่ยมีความเชื่อเลขแปดหนึ่งนะคะ
ตั้งแต่ที่บ้านเลขที่แปดหนึ่งแล้วใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ที่ถ่ายไปนี่

และตอนนี้คุณผู้ชมเราก็มาเกะกะถึงห้องรับแขกนะคะ
ด้านหลังก็จะมีความเชื่อของ อาเป็ด

โอ้โหรับรองว่า exclusive แน่นอนค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของบ้านนะคะ
ดรเป็ดนะคะ ครับผม

หนูเห็นแบบทะเบียนรถ

เลขที่บ้านอะแปดหนึ่งหมดเลย อันนี้เป็นความ

เป็น เพื่อใครจะมาใช้แบบแปดหนึ่งเหมือนเหมือนกันทุกคันละบ้าบอคอแตกละบ้าบอคอแตกเขาดู

ไอ้เลขนี้เลขนี้เลขนี้เป็นเลขมงคล
เลขนี้เป็นกาลากินี แล้วถูกลอตเตอรี่บ่อยไหมคะ เฮ้ยก็ถูกบ่อยนะ
เธอไม่เห็นเลยออกหลายคนแล้วออกบ่อยมาก หนึ่งคนที่จะมาเกะกะ

คนนั้นก็คือสวัสดีค่ะ

พักผ่อนนอนหลับให้สบาย สิบสี่ วันใช่หรือเปล่า?

มาเกะกะอาเป็ดเหรอคะ
เขาบอกว่ามาก็มาเตอร์ไพรส์เอากุ้งเอาอะไรมาให้

อันนี้ขายกุ้งแล้วเหรอคะ

ปลาปลาหยุด

ไม่อยากกินกุ้งอยากกินไก่ได้ป่ะคะ

ไม่ได้เขินนับอยู่ว่ากี่คน ไม่ได้เขินนับอยู่ว่ากี่คน
เกะกะบ้านอาเป็ดอาเป็ดทำอะไรเลี้ยงคะ

จากกันตังทะเลสด

เชฟ ดรเป็ดเชิญยิ้มนะคะ

ให้ทาน ลูกกระเทียมเสร็จแล้ว
กุ้งกระเทียมนะคะน่ากินมากเลย

ย